พาไปที่อุทัยธานีนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับ
คนดังของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะคุณชาดาไทเศษครับ
แล้วก็มีหลานที่เป็นสสภูมิใจไทยอีกคนนึง
ไปมีส่วนช่วยสองตายายนะฮะรอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ
มีคลิปตอนที่เข้าไปช่วยให้คุณผู้ชมได้ติดตามฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ข่าวที่บอกว่า ค่ะ
บ้านที่ไฟไหม้นะครับเป็นอาคารสามชั้นนะแล้วมีตายายสองท่าน
คือคุณตานั้นออกมาได้แล้วนะครับ คุณยายติดอยู่ชั้นสามครับ ค่ะ
สาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับแต่ว่า
ในระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้ครับคุณชาดาไทเศษนะครับ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยร่วมงานตักบาทเทโวอยู่ใกล้ๆครับ
พอทราบเรื่องก็เดินทางไปทันทีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
แล้วก็มีคุณเจเศษไทยเศษครับสสภูมิใจไทยอุทัยธานี
ซึ่งเป็นหลานนะฮะอยู่ด้วยนะครับ ถึงได้มาในชุดนี้

ครับนะฮะก็เดินเข้าไปเนี่ยครับจับมือ

แล้วก็กล่าวขอบคุณด้วย
หลังจากนั้นก็มีคนที่อยู่แถวนั้นหลายคน
เอารูปไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
นะครับ อันนี้ของผู้สื่อข่าวเราส่งมาเป็น ภาพข่าว อ่านี่คุณยายคุณยายนี่
แต่ว่า นะฮะแต่เนี่ยเขาถ่ายลงแล้วว่ารัฐมนตรีชาดานะ นะครับ
มาช่วยคนที่ติดอยู่เหตุการณ์ไฟไหม้ครับ นะครับเอามาให้ดูกัน ค่ะ
ก็ปลอดภัยนะคะ ครับ แล้วก็ชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกท่าน
ใช่ค่ะสามารถช่วยคุณยายออกมาได้นะคะ บอกว่าไปกันหลายนายมากๆนะครับ